เรียนท่านประธาน รัฐสภาที่เคารพครับ
สมชายแสวงการสมาชิกวุฒิสภาในฐานะสมาชิกรัฐสภา
วันนี้ ยี่สิบสี่ มิถุนายน ผ่านมา แปดสิบเก้า ปี
ข้ามเข้าสู่ปีที่ เก้าสิบ ของระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข
เรายังวนเวียนอยู่ที่เดิม
ถ้าเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น แล้วไม่วนเวียนกลับไปสู่วงจรอุบาท
ผมก็เห็นว่าเป็นประชาธิปไตยที่น่ายกย่อง
แต่ถ้าเรา วนเวียนย้อนกลับไป แล้วกลับไปสร้างปัญหาแบบเดิม
ไม่ว่าจะเป็นการใช้ ห้องประชุมรัฐสภาในการแก้กฎหมายตามใจชอบ
เสียงข้างมากลากไป เผด็จการรัฐสภา
นำไปสู่การทุจริตคอรัปชั่นเชิงนโยบาย
ทั้งหลายทั้งปวงเกิดจาก องค์อำนาจแห่งสภาแห่งนี้แหละครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้จำเป็นต้องพูดในสิ่งที่ผมคิดว่าเป็นวันสำคัญ
สมาชิกรัฐสภา สมาชิกผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภา
ต้องร่วมรับผิดชอบต่อประชาธิปไตยที่สู่ปีที่เก้าสิบ
ให้เดินหน้าต่อไปได้ครับไม่งั้นเราจะกลับมาสู่วงจรอุบาทในเร็วๆนี้
กลับเรียนท่านประธานครับว่า ผมยืนยันในที่ประชุมแห่งนี้
คราวที่แล้วที่เราพิจารณาแล้วเราเสียเวลากันมากว่าครึ่งค่อนปี
คือการพยายามล้มรัฐธรรมนูญด้วยการร่างใหม่ ผมเป็นผู้ขอท่านประธานส่งไปยังศาลรัฐธรรมนูญ
และสารรัฐมนุนได้วินิจฉัย ว่าองค์อำนาจในการสถาปนารัฐธรรมนูญนั้น
เป็นของประชาชน หากจะล้มรัฐธรรมนูญที่ผ่านประชามติ สิบหก ห้า
สิบหกล้านแปดแสนเสียง จะต้องถามประชามติเสียก่อน
แต่การแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตรานั้นผมสนับสนุนอย่างยิ่งครับ
เพราะรัฐมนุนก็คือกฎหมายเพียงแต่เป็นกฎหมายสูงสุด
ซึ่ง สารรัฐธรรมนูญได้วางแนวไว้แล้วชัดเจนนะครับ
ทั้งในคำวินิจฉัยเมื่อปี ห้าห้า และคำวินิจฉัยในปี หกสี่
ตรงกันครับว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เป็นไปได้โดยสภาเอง
ทำเพื่อขจัดข้อขัดข้องนั้นทำได้
การใดที่ไปเปลี่ยนโครงสร้างอำนาจไปเปลี่ยนเรื่องการดำรงตำแหน่ง
หรือทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ต้องถามประชามติ
ส่วนความที่เป็นไปไม่ได้คือแก้ไขความเป็นรัฐ
อย่างนี้เป็นต้น เพราะวันนี้สภาแห่งนี้เสนอกฎหมาย
รัฐธรรมนูลเข้ามาสิบสี่ฉบับ
ท่านประธานมีดำริถูกแล้วครับที่ที่ปรึกษากฎหมาย

เพราะผมก็ไม่ต้องไปยื่นสารรัฐมนูลอีก
เพราะว่าอันนั้นเป็นการยกร่างให้มีสสร.
ร่างรัฐมนูลขึ้นมาใหม่ อันนั้นจะต้องไปเกิดขึ้นต่อเมื่อ
ถึงจังหวะที่เหมาะสมหรือเมื่อท่านไปทำประชามติเสียก่อน

เรื่องแรกคือ ร่างรัฐมนูลที่ท่านประธานบรรจุเนี่ย
เร็วเกินไป ทำให้เรามีเวลาพิจารณาน้อยมาก
ร่างที่ยื่นของพรรคฝ่ายค้านและพรรคร่วมรัฐบาล
บางพรรค สิบสาม ร่าง ส่งเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน

เราใช้เวลาพิจารณากฎหมายทั่วไปยังใช้เวลาศึกษาก่อนล่วงหน้าเป็นเวลาหลายเดือน
นี่กฎหมายรับนูลที่จะแก้ไขบังคับ
ให้กับคนทั้งหกสิบเก้าล้านคนแล้วผูกพันนานาประเทศเนี่ย
เราใช้เวลาแค่ เจ็ดวัน หกวันให้สมาชิกอ่าน
ผมต้องพยายามไปหาฝ่ายจากเพื่อนสมาชิกทั้งฝ่ายรัฐบาลและ
ฝ่ายค้านมาก่อนเอกสารที่จะได้รับซึ่งเพิ่งได้รับเมื่อวันจันทร์
จะต้องตัดสินใจวันนี้ว่าจะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบอันนั้นเป็นประการที่หนึ่ง
มันจึงเกิดความลักลั่นที่ผมบอกเสียดายว่า สิ่งที่เราอยากจะเสนอหรืออยากจะเห็น
การแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อประโยชน์ ของประชาชนอย่างแท้จริงนั้น มันเลยดูเหมือนเราลุกลี้ลุกลน
บางเรื่องท่านไปลอกมาจากรัฐธรรมนูญสี่สิบ บางเรื่องท่านไปลอกมาจากรัฐธรรมนูญห้าสิบ
ซึ่งความจริงรัฐธรรมนูญหกสิบได้เอาไปปรับใส่ไว้แล้ว โดยหลักสากลทางวิชาการชัดเจนครับว่า
รัฐธรรมนูญยิ่งยาว ยิ่งแสดงถึงความด้อยพัฒนา รัฐธรรมนูญยิ่งสั้น แสดงถึงความเข้าใจของพี่น้องประชาชน
หลักแบบนี้หาได้ในสากลครับ แต่ว่าท่านกำลังไปเอารัฐธรรมนูญที่แก้ไขไปแล้วบางอย่าง
ในรัฐธรรมนูญ สี่สิบ และ ห้าสิบ ซึ่งเลยไปแล้วครับพัฒนาการของ หกสิบบางเรื่องเนี่ยดีกว่าด้วยซ้ำไป
แม้ผมจะเห็นด้วยในสิ่งที่ท่านเสนอมายกตัวอย่างเช่น เรื่องของสิทธิ กระบวนการยุติธรรม
เรื่องของสิทธิผู้บริโภคในบางฉบับ ซึ่งผมกลับไปตรวจครับ บางฉบับมาจากรัฐธรรมนูญ สี่สิบ
ผมเคยเป็นประธานกรรมธิการพิจารณาพรบองค์กรอิสระคุ้มครองผู้บริโภค
แล้วไม่ผ่านในสภาเนี่ยครับแม้จะผ่านวุฒิสภามาแล้วเนี่ย
ก็ถูกถ่วงจนกระทั่งไม่สามารถออกได้
ในที่สุดรัฐมนูลหกสิบกรทเขาไปใส่ไว้ในมาตราสี่สิบหกแล้ว
แล้วมีสภาผู้บริโภคมีกฎหมายไปเรียบร้อยแล้ว
จัดตั้งกันเรียบร้อยแล้วได้รับเงินจากรัฐบาลไปแล้วสามร้อยห้าสิบล้าน
แต่แต่รัฐมนูลบางฉบับที่แก้ไขอย่างลุกลี้ลุกลนเข้ามาเนี่ย
ท่านไปเขียนย้อนเอาปี สี่สิบ กับปี ห้าสิบ มาใส่อีก
คำถามว่าถ้าเอารัฐมนูลเกิดแก้ไขตามเข้าไปเนี่ย
สภาผู้บริโภคที่ตั้งขึ้นเนี่ยอย่างแท้หรือไม่
แน่นอนครับเพราะรัฐมนูลผูกพันลงไปถึงพระราชบัญญัติด้วย
ก็จะเกิดความวุ่นวายนี่เป็นตัวอย่างที่ผมเห็นว่ามันเกิดปัญหา
มีหลายเรื่องครับในรัฐมนูลเรื่องสิทธิเสรีภาพ
เรื่องกฎหมายต่างเนี่ยนะครับเป็นเรื่องดีนะครับ

บางเรื่องไปตัดสิทธิประชาชนครับ
ดูดีๆเหมือนเป็นการเพิ่มแต่เพิ่มแบบยาว
ทำให้การจำกัดสิทธิ์เกิดขึ้นมากมาย
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าผมให้ความเห็นชอบไม่ได้
แม้จะเห็นว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องดีเนี่ย
เพราะหลายเรื่องในรัฐมนูลหกสิบเขียนไว้ดีแล้ว
หากเติมความเข้าไปยื่นเยื้อตามที่ท่านเสนอมา
ทั้งสามสี่ร่างที่เข้ามาเนี่ยนะครับ
จะทำให้เกิดการเสียความและประชาชนเสียสิทธิ์มากกว่าเดิม
ส่วนที่ควรจะแก้กับไม่ได้แก้
ส่วนที่ไม่ได้ควรจะแก้ท่านกลับแก้เข้ามาอีก

กลุ่มที่สองผมก็สงสัยว่าท่านเอาเข้ามาทำไม
ท่านประธานตัดสินใจไม่นำเข้ามาฉบับหนึ่ง
มาตราสองห้าหกว่าด้วยการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้โดยง่ายขึ้น

ท่านอยากตัดสิทธิ์เสียงฝ่ายค้าน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ในการเห็นชอบรับนูลวาระหนึ่งวาระสาม

ผมเป็นกรรมธิการแก้ไขรัฐมนูลคราวที่แล้ว
ผมสู้ในคณะกรรมธิการชนะด้วยเสียงข้างมาก
ขอให้ใช้เสียงสองในสาม แบบอย่างที่นานาชาติเขาใช้กัน
แล้วก็ยกตัวอย่างด้วยนะครับว่าสหรัฐอเมริกาทั้งสภาผู้แทนราษฎร
และวุฒิสภาต้องใช้เสียงสองในสามจึงจะแก้รัฐธรรมนูญได้
และต้องกลับไปใช้เสียงสามในสี่ของสมาชิกสภาแห่งรัฐทั้งห้าสิบแห่ง

ชนะในกรรมธิการเข้ามาถูกหักหลังในสภา
ผมไม่กล่าวว่าแล้วครับเรื่องมันผ่านไปแล้ว
ที่ประชุมแห่งนี้แหละครับ ใช้เสียงข้างน้อยแล้วมีการตกลงล็อบบี้กัน
แล้วเอาเสียงข้างมากในสภาสี่ร้อยกว่าเสียง

ผมก็แปลกใจว่าท่านเอาร่างผมมาเสนอทำไมสองในสาม

พอชั้นกรรมธิการเนี่ยท่านต้องไปหักหลังผมอีกแน่นอน
แล้วมันเคยถูกหักหลังแล้วในรัฐมนูลห้าศูนย์
เมื่อแก้กลับไปเป็นรัฐมนูลให้มีการแก้ไขได้กึ่งหนึ่ง
แล้วสวสมัยนั้นเคยไปร่วมครับ

เพราะหลังจากนั้นเขาแปรยติให้สวพ้นไปทันที
ผมไม่ได้มีความเป็นห่วงว่าสวจะอยู่หรือไป
แต่ตราบใดที่ทำหน้าที่ตามรัฐมนูลที่มอบหมาย
สวไว้มีไว้ทำอะไรนั้นชัดเจนมาก

วันนี้รัฐมนูลเป็นกฎหมายที่ท่านนำเข้ามาสู่สภาสิบสามร่าง
ผมเห็นว่าหลายร่าง น่าสนใจมาก
แต่ด้วยความรีบอย่างที่เพื่อนสมาชิกได้บอกไปแล้ว
มันไม่ได้ศึกษามันส่งเข้ามาวันที่สิบหกเมษาสิบหกมิถุนา

เราจะต้องพิจารณาวันนี้ว่าจะผ่านวาระหนึ่งหรือไม่

เช่นเรื่องให้ส่งร่างส่งเรื่องเกี่ยวกับปปช.

สิทธิประชาชนในการเข้าชื่อกัน สองหมื่น ชื่อหายไป

ปปชเคยมีอำนาจจากประชาชนในการยื่นได้

แล้วให้ท่านประธานเป็นแค่บุรุษไปรษณีย์ส่งไปดำเนินคดีอย่างเดียว

แม้ถึงจะเห็นชอบก็ตาม แม้กระทั่งอีกเรื่องหนึ่งที่ผมเห็นว่ามี
ปัญหา แล้วความจริงเป็นเรื่องดีนะครับ
เรื่ององค์กรปกครองท้องถิ่นที่ท่านเสนอเข้ามา การกระจายอำนาจผมสนับสนุนอย่าง
ยิ่งเลยครับแต่ดูแล้วเรื่องพวกนี้มันควรอยู่ใน
พระราชบัญญัติเกี่ยวกับท้องถิ่นมันไม่ควรมาอยู่ในรัฐธรรมนูญ
เพราะท่านแก้ไขหลายมาตรายกเลิกหลายมาตรา สิ่งที่จะเกิดความเยินเยอะและเกิดปัญหาขึ้น
ในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นท่านก็เอามาใส่ในรัฐธรรมนูล
ไม่รวมถึงเรื่องที่ผมคิดว่า มาอย่างไรเสียเนี่ย
ก็อาจจะมีสมาชิกเห็นด้วยเห็นต่างก็ตามแต่ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่เป็นปัญหาจริง
คือเรื่องของ มาตรา สองเจ็ดสอง การโหวตนายกรัฐมนตรี
ผมเองเป็นผู้หนึ่งครับที่ต้องเดินทางไปร่วมกับคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ
ในการให้ความเห็นต่อคำถามพ่วง
ผิดถูกประการใด ประชาชนเขาให้อำนาจ สิบห้าล้านสองแสนเสียงมาในประชามติ
ว่าห้าปีแรกเขาไม่ไว้วางใจ เขาขอให้สวทำหน้าที่
ไม่ได้เป็นผู้เลือกนะครับสวไม่มีสิทธิ์เลือกไม่มีสิทธิ์เสนอ
การเลือกนายกรรมตรีเป็นเรื่องของบัญชีพักการเมืองท่านเสนอมา
ท่านใส่ตั้งแต่ต้นแล้วครับจะไปหาเสียงเอาคนสามคนใส่บัญชี
เป็นชื่อใครก็แล้วแต่ แล้วท่านรวมกันครับไม่ต้องมาปิด
สวิตช์สวมาสองปีแล้ว ยังไงเสียก็เหลือเวลา
แค่สองปีกว่า และคำถามพ่วงก็เป็นผลมาจาก
บทเฉพาะการที่ประชาชนลงประชามติ

มันเกิดคำถามว่าถ้าท่านแก้ได้เนี่ย
แล้วมันต้องกลับไปถามประชามติอีกหรือไม่
ไม่เคารพ องค์สถาปนาเลยเหรอครับ
ล้านสองแสนเสียงที่เขากำหนดมา

คิดว่าไม่จำเป็นต้องมาปิดสวิตช์

ท่านไปรวมกันให้ได้สักสองร้อยเจ็ดสิบ สามร้อยเสียง
สวก็ไม่มีปัญญาไปทำอะไรหรอกครับ
ในการไปโหวตค้านที่สภาแห่งนี้
เห็นว่าผู้นั้นอยู่ในบัญชีรายชื่อ
และเหมาะสมเป็นนายกรัฐมนตรี

เราเสียเวลากับรัฐมนูลแก้ไขมาเป็น
ปีครึ่งปีสองปีก็เพราะเรื่องนี้ครับ
เถียงกันอยู่นั่นแหละครับว่าจะปิดสวิตช์สวหรือไม่

และก็ระบอบประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์
เป็นประมุขจำเป็นต้องมีสองสภา

กันถ่วงดุลซึ่งกันและกันต่อไป เพราะฉะนั้นโดยสรุปมันมีปัญหาอยู่
ในประเด็นที่ผมคิดว่าเรื่องอื่นเนี่ยอยากจะผ่าน
ก็อยากจะฟังคำชี้แจงว่าไปได้หรือไม่ แต่ดูดูแล้วด้วยความรีบร้อน
ในการเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูลซึ่งควรจะมีเวลาให้สภา
ให้วุฒิสภาได้ดูด้วยให้ประชาชนได้เห็นด้วย
มาตราเจ็ดเจ็ดวักสองยังระบุเลยครับว่าก่อนแก้ไขกฎหมาย
ประชาชนต้องมีส่วนร่วมท่านรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนตรงไหนครับ
ผมยังไม่เห็นเอกสารเลยเพิ่งมาเห็นวันจันทร์วันอังคารนี้เอง
แล้วท่านจะแก้ไขรัฐธรรมนูญลกๆไป ผม ยินยอมให้ท่านผ่านไปลำบากครับ
สุดท้ายร่างสำคัญคือร่างของพปชร ความจริงอันนี้ส่งมาตั้งแต่เจ็ดเมษายน
ส่วนหนึ่งในร่างนั้นเนี่ยมาตราสองเจ็ดศูนย์ผมเป็นคนพูดในสภา
แล้วผมเป็นคนยื่นร่างให้คุณภัยบูลนิติตะวัน
ผมอยากจะร่วมแก้ไขปัญหาการปฏิรูปซึ่งวุฒิสภาพูดกันทุกสามเดือน
แต่ไม่ได้รับความสนใจจาก คณะรัฐมนตรี
ผมจึงอยากชวนเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรว่าอย่ากระนั้นเลย
เอาเรื่องของการปฏิรูปซึ่งสำคัญมากมาเข้าสู่ที่ประชุมรัฐสภา
จะเป็นทุกสามเดือนทุกหกเดือนทุกหนึ่งปีก็สุดแท้แต่ลองมาคุยกัน
ร่างเนี้ยสองเจ็ดศูนย์เนี่ยผมเสียดาย ที่เอาไปรวมกันเป็นร่างเดียว ห้าประเด็น
ถ้าความจริงเนี่ยมีร่าง อ้างกันและกันร่าง
ยังไงผมเชื่อว่ามาตราสองเจ็ดศูนย์วันนี้ผ่านสภาแน่
แต่พอไปร่วมกับเรื่องของมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบ
ซึ่งมีปัญหาเรื่องการจัดสรรงบประมาณที่เขาไม่ต้องการให้สสสวครม ไปยุ่งเกี่ยวงบประมาณ
รวมถึงเจ้าหน้าที่ ซึ่งก็ไม่ได้หมายความว่า
เฉพาะเจ้าหน้าที่ของสำนักงบประมาณเท่านั้นนะครับ
มันมีเจ้าหน้าที่ของรัฐส่วนอื่นด้วยที่เกี่ยวข้อง

โดยงานท้องถิ่นทั้งหลายเกี่ยวข้องงบประมาณหมด
เขาจึงเขียนป้องกันเพื่อให้รัฐมนูลนี้เป็นรัฐมนูลปราบโกง
ผมได้รับร่าง มาแล้วครับถ้าจะแก้ไขมาตรานี้
ให้เจ้าหน้าที่ทำงานได้มันมีความรัดกลุ่มพอสมควร
แต่ด้วยความรีบเข้าไปแล้วมารวมเป็นร่างเดียวกัน
แล้วขณะเดียวกันสังคมก็ตั้งคำถามว่า
ตกลงสสสวคอรมอและเจ้าหน้าที่
จะร่วมเข้าไปทุจริตงบประมาณ กิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จริงหรือไม่
ผมกราบเรียนเลยครับ ผมอยู่สภาสิบห้าปีครับ
ผมไม่เคยยุ่งเกี่ยวงบประมาณ แล้วผมก็คิดว่าสวสองร้อยห้าสิบท่าน
ไม่มีปัญหาใดๆเกี่ยวงบประมาณเลย

หากจะแก้ให้เจ้าหน้าที่ทำงานได้เพื่อไม่ให้ถูกดำเนินคดี
ก็มีมาตราถ้าต้องการจากผมจะเสนอใหม่
เฉพาะเรื่องเจ้าหน้าที่เพื่อแก้ไขเนี่ย
ผมมีร่างแล้วครับเรียบร้อย มาขอสำเนาไปได้เลยครับ
แล้วทำงานได้โดยไม่ถูกข้อหาว่าไปร่วมทุจริตคอรัปชัน
เป็นการปกป้องเจ้าหน้าที่ผมยินดีให้ครับ

เช่นกันครับการโยกย้ายแต่งตั้งข้าราชการ

ครั้งหนึ่ง ท่านสวถวิลเปลี่ยนศรี
เคยเป็นเลขาธิการสมชก็โดนกระทำแบบนั้น
คุณภัยบูลนิติตะวันเป็นผู้ยื่นต่อสารรัฐธรรมนูญเอง
ผมกราบเรียนด้วยความเคารพทั้งท่านทวีและท่านไพบูลย์

ผมก็ยืนยันกับท่านประธานอีกครับว่า
สวไม่เดือดร้อนเลยครับมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบห้า
แต่ครั้นจะบอกว่าให้ท่านแก้ตัดเฉพาะสสไปอย่างเดียวสวไม่เกี่ยวได้ไหม

เพราะข้าราชการที่เขาถูกกระทำถูกโยกย้ายถูกกันแกล้งนั้น
มันก็มาจากอำนาจของสภาใช่หรือไม่
เราถามว่าสภามีหน้าที่ในการช่วยเหลือประชาชน
กรรมธิการของสภาผู้แทนราษฎร
หก กรรมาธิการของวุฒิสภาและโครงการสวพบประชาชน
ไม่ได้มีปัญหากับมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบห้าในการลงพื้นที่เลยครับ
เพราะฉะนั้นถ้าสวไม่ได้มีปัญหาผมก็ไม่ทราบครับ
ผมไม่เคยเป็นสอสอแต่อยู่สภามาสิบห้าปี
ผมก็พบปะผู้คนช่วยเหลือพี่น้องประชาชนมาตลอด
ไม่มีความจำเป็นต้องแก้มาตราหนึ่งร้อยแปดสิบห้าให้ผม

มีความร่วมมือในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อย่างดี
เพราะฉะนั้นสองร่างคือหนึ่งร้อยสี่สิบสี่กับหนึ่งร้อยแปดสิบ
ถ้าเป็นไปได้ มันเป็นให้ถอนออกไป
แต่มันคงลำบากเพราะมันรวมร่างกันมาแล้ว
ถ้าเป็นไปได้ ท่านผู้เสนออาจจะเสนอขอแก้หลักการ
เกินกว่าที่เสนอมาซึ่งมันก็ยาก
เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องกลับเรียนด้วยความเคารพ
แม้ผมจะเป็นส่วนหนึ่งในการฝากมาตราสองเจ็ดศูนย์ไป

จำเป็นเหลือเกินครับว่า ร่างของพลังประชารัฐ

หรือแม้กระทั่งสุดท้ายคือเรื่องบัตรเลือกตั้ง
ผมเองมีคำถามเสมอว่า
ไม่ว่าจะเปลี่ยนบัตรเลือกตั้งเปลี่ยนกติกาเป็นอย่างไร

มันเป็นเรื่องของสวหรือเป็นเรื่องของสสหรือไม่

อย่างไรก็ตามครับมันเป็นเรื่องของประชาชนทั้งประเทศ
เพราะท้ายสุดมันจะนำไปสู่วงจรอุบาตหรือไม่

ท่านประธานเป็นนายกรัฐมนตรีในสมัยรัฐธรรมนูญ สี่สิบ
ตอนแรกการใช้ครั้งแรกเมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสามผมจำความได้
เป็นการเลือกตั้งที่ดี แล้วงดงามครับ
แต่พอหลังจากนั้นถัดมาอีกไม่นาน
หลังครบสมัยของท่านประธาน

นำไปสู่การยึดอำนาจ สิบเก้า กันยา สองพันห้าร้อย
คำถามว่าวันนี้เราจะแก้ไขรัฐมนูลบัตรเลือกตั้ง
ซึ่งผมก็ไม่ติดใจนะครับถ้าจะผ่านบางร่างเพื่อจะไปแก้ไข
ถามว่าจะแก้อย่างไรไม่กลับไปวงจรอุบาท
เราผ่าน แปดสิบเก้า ปีประชาธิปไตย
ตั้งแต่การผิดพลาดในการยึดอำนาจ สองสี่เจ็ด

เราจะแก้กลับไปสู่บัตรเลือกตั้ง

บัตรเลือกตั้งที่ท่านจะแก้ไข
กลับไปเป็นบัตรสองใบ สี่ร้อย เขต หนึ่งร้อย ปาร์ตี้ลิสต์
แล้วไปดำเนินการ จะทำให้สภาแห่งนี้
ได้สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร

แล้วกลับมาทำหน้าที่เพื่อประชาชน
แล้วไม่กลับไปวงจรอุบาตแบบเดิม
แล้วก็วนกลับไปสู่การชุมนุมทางการเมือง

นำไปสู่การเป็นวงจรซ้ำแล้วซ้ำอีก
ผมไม่อยากเห็น เก้าสิบ ปีข้างหน้าของประชาธิปไตย สองสี่เจ็ดห้า

แล้วเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดขึ้นอีก

ผู้เสนอกฎหมายถ้าได้อธิบายความให้ชัดเจน

สภาแห่งนี้ผมยังเชื่อว่าท่านยังมีวาระอย่างน้อยอีก หนึ่งถึงสอง ปีครับ
สมัยหน้าท่านก็เสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญเข้ามาได้เป็นรายมาตรา
วันนี้ผ่านไปบางร่าง
แล้วไปเริ่มให้เห็นว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราทำได้ครับ

แต่เราทำบางส่วนแก้ไขปัญหาเหมือนที่เราแก้กฎหมาย

ทางวุฒิสภาก็จะให้ความเห็นชอบด้วยครับ

สวมีหน้าที่ในการกลั่นกรองกฎหมาย
มาทำหน้าที่ตามรัฐมนูลนี้
ส่วนใหญ่ทั้งหมดรวมถึงตัวผมเองรัฐธรรมนูญบัญญัติไว้ครับ
ว่าหมดจากภาระคราวนี้ก็เป็นสวอีกไม่ได้แล้ว

เราไม่มีความกังวลที่อยากจะกลับเข้าไปสู่สภา

เพราะฉะนั้นเราทำหน้าที่ดีที่สุดในที่เรามอบหมาย
ในระยะเวลาเพียงเท่านี้
ในการช่วยกันกลั่นกรองกฎหมายร่วมกันดีกว่าครับ

ร่างแก้ไขรัฐนูลสิบสามร่างนั้น
มีเพียงแค่บางร่างเท่านั้นที่ผ่านไปได้
ที่เหลือผมให้ความเห็นชอบลำบากครับ
แล้วก็ขอให้กลับไปแก้ไขมาให้ดีกว่าเดิม